ก็คว้าแชมป์ไทยลีกไปครองเป็นครั้งแรกของสโมสร
ซึ่งวันนี้จะเปิดบ้านพบกับสุโขทัยในเวลา สิบเก้า นาฬิกานะครับ
หวังสร้างประวัติศาสตร์ด้วยการคว้าแชมป์เร็วที่สุด
หากพวกเขาเก็บสามคะแนนในเกมนี้
นอกจากนี้ยังมีสหรัฐอยู่เย็นธิริพันธ์พ่วงจันทร์

ยังมีจอนบาโจ้เป็นตัวความหวังในเกมนี้

กระต่ายแก้วไม่เคยแพ้ค้างค่าไฟเลยนะครับ
ส่วนโปรแกรมอีกคู่ในวันนี้นะครับ
ในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ